คือผู้ที่เดินทางมาจากต่างประเทศเนี่ยจะเป็นลักษณะของนักท่องเที่ยว
หรือว่าคนไทยที่อยู่ที่ต่างประเทศแล้วก็กลับมาที่บ้านเรา
หรือว่าจะเป็นแรงงานก็แล้วแต่เนี่ยนะครับต้องถูกกักตัวในสถานที่ของรัฐ
แต่วันนี้ที่ตัวเลขที่เจอเนี่ยนี่คือแรงงานต่างด้าวที่หนีเข้าเมืองมา

เขาก็ต้องถูกกักตัวในสถานที่ของรัฐเหมือนกัน

แล้วที่ตรวจพบวันนี้สี่สิบสองรายเนี่ยนะฮะ
จากห้าสิบสามที่เป็นผู้ติดเชื้อรายใหม่ในไทยเนี่ย

คือก่อนหน้านี้มีเจ้าหน้าที่ตมด่านสะดาวที่สงขลาเนี่ย
ถูกตรวจพบติดเชื้อโควิดสิบเก้า หกราย
เขาก็ต้องไปไล่กันต่อว่าอ้าวแล้วไปติดมาจากใคร

คือที่นี่เนี่ยเขากำลังกักกันชาวต่างด้าวที่ลักลอบหนีเข้าเมืองผิดกฎหมายอยู่นะฮะ
ก็เลยไปตรวจพบว่าแรงงานต่างด้าวที่เข้าเมืองผิดกฎหมาย
แล้วถูกกักตัวอยู่ที่จังหวัดสงขลาเนี่ย
แล้วด่านตมสงขาด่านตมสะเดาเจ้าหน้าที่ตมเขาดูแลอยู่เนี่ย
โอ้โหติดเชื้อโควิดสิบเก้าอยู่ในอาคารเดียวกันสี่สิบสองรายนะฮะ
นี่ครับหลังจากที่ก่อนหน้านี้พบว่ามีเจ้าหน้าที่ตมติดไปหกนะครับ
ซึ่งก็เลยต้องไปไล่ตรวจสอบกันนี่ถือว่าโชคดีมากนะครับ
ถ้าเกิดว่าไม่กักตัวกันแล้วโอ้โหหนีเข้ามาแล้วเราจับไม่ได้ก่อนนี่นะ
ไม่รู้ป่านี้ไปไหนบ้างแล้วเรียบร้อยเลยนะครับ
โดยตอนนี้นะครับท่านผู้ชมครับศูนย์กักตัวผู้ต้องกักตัวเนี่ยนะฮะ
อยู่ที่ จุดของการตรวจคนเข้าเมืองของจังหวัดสงขลาเนี่ย
มีอยู่สองอาคารนะฮะ อาคารแรกตรวจคัดกรองโรคชาวต่างชาติทั้งหมดสี่สิบเจ็ดคน
ติดเชื้อโควิดสิบเก้า สี่สิบสองคนอีกห้าคนตรวจไม่พบเชื้อ
ส่วนอาคารที่สองมีผู้ต้องกักเป็นชาวอุยกูยี่สิบแปดตรวจไม่พบเชื้อโควิดสิบเก้านะฮะ
นี่ทางสาธารณสุขเข้ามาคัดกรองกลุ่มชาวต่างชาติที่ลักลอบหนีเข้าเมืองผิดกฎหมายและต้องกักตัวอยู่ที่ศูนย์นี้นะครับ
เป็นศูนย์กักตัวผู้ต้องกักตรวจคนเข้าเมืองจังหวัดสงขลา
ในจำนวนสี่สิบสองคนที่ติดเชื้อโควิดสิบเก้า
เป็นชาวเมียนมาสามสิบสี่เวียดนามสามมาเลเซียสองเยเมนหนึ่งกัมพูชาหนึ่งแล้วก็ชาวอินเดียหนึ่ง
ทำให้ยอดผู้ติดเชื้อโควิดสิบเก้าของจังหวัดสงขลานะครับจากเดิมหกสิบสามคนตอนนี้เพิ่มเป็นหนึ่งร้อยห้าคนทันทีนะฮะ
เจ้าหน้าที่คาดว่าชาวต่างชาติกลุ่มนี้อาจติดเชื้อมาจากเจ้าหน้าที่ตมสะเดาที่มาเข้าเวรและตรวจพบเชื้อ
อาจมีผู้กักตัวในศูนย์ติดเชื้อกันอยู่แล้วแล้วก็แพร่เชื้อกันเองแล้วก็แพร่เชื้อไปยังเจ้าหน้าที่
ก็คือตอนนี้ยังไม่รู้ว่าใครแพร่ใส่ใครกันแน่ ค่ะ ไม่รู้ใครติดใครก่อนอะ มันต้องไปไล่สอบสวนโรคกันอีกเยอะเลย
เพราะว่าอาการปรากฏ ติดเชื้อขึ้นมาแต่ละคนมันก็ใช้เวลาไม่เท่ากันด้วย นะฮะจากการสอบสวนโรคนะครับ ใช่ค่ะ
พบว่าก่อนหน้านี้มีผู้หญิงชาวมาเลเซียคนหนึ่งอายุสามสิบปีเคยขับรถเก๋งชนคนงานของกรมทางหลวงเสียชีวิตห้าศพ
ในท้องที่สพรัฐภูมิเมื่อปี สองห้าหกสอง ได้รับการประกันตัวแล้วกลับมาเลเซียไปประกอบศาสนกิจ
จากนั้นหญิงคนนี้เดินทางกลับมาฟังคำตัดสินคดีนี้เมื่อต้นเดือนเมษายนสองห้า
สารจังหวัดสงขลามีคำสั่งให้รอลงอาญาและสั่งกักตัวที่ศูนย์กักตัวผู้ต้องกักตรวจคนเข้าเมืองจังหวัดสงขลา
กระทั่งวันที่สิบหกเมษายน เจ้าหน้าที่ตมสะเดามาเข้าเวรที่ศูนย์กักตัว ทำหน้าที่นำอาหารไปให้ผู้ที่กักตัว
รวมถึงเดินดูความเรียบร้อยต่างๆก่อนจะหยุดพักอีกสองวัน แล้วก็เริ่มมีอาการไข้ สิบเก้าเมษายนเจ้าหน้าที่ตม.สะเดาตรวจพบติดเชื้อโควิด สิบเก้า
รักษาตัวที่โรงพยาบาลสงขลานครินทร์แล้วพบว่ามีเจ้าหน้าที่ตมที่ไปสัมผัสใกล้ชิดกันติดเชื้ออีกห้าคน รวมเป็นหกคน
เมษายนผู้หญิงชาวมาเลเซียที่ถูกกักตัวเดินทางกลับไปมาเลเซียแล้วไปเสียชีวิตนะฮะ เสียชีวิตที่มาเลเซียเมื่อยี่สิบสามเมษายนซึ่งตอนนี้ยังไม่รู้ว่าเสียชีวิตจากอะไรแบบไหนยังไง
เจ้าหน้าที่อยู่ระหว่างการตรวจสอบนะครับว่าหญิงชาวมาเลเซียคนนี้ที่กลับไปเสียชีวิตที่มาเลเซียจะติดโควิด สิบเก้า หรือเปล่าแต่ว่าตม.ไทยเนี่ยติดหกคนก็เลยไปตรวจสอบผู้กักตัวแล้วก็ตรวจ
ฮะหลังจากตรวจพบเชื้อชาวต่างชาติเจ้าหน้าที่โรงพยาบาลสะดาวก็นำทั้งหมดเข้าสู่กระบวนการรักษาแล้วนะครับไปทำความสะอาดฉีดพ่นน้ำยาฆ่าเชื้อหมดแล้วนะครับ
คือแม้ว่าเขาจะเป็นชาวต่างด้าวหลบหนีเข้าเมืองผิดกฎหมายเราก็ต้องรักษาพยาบาลเขา ใช่ค่ะ